เดี๋ยวเราจะมาดูหน่อยนะครับว่าณขณะนี้การทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาแบ่งเป็นสามส่วนใหญ่นะฮะ
ก็มีสูบน้ำมีเจาะโพรงลงถ้ำ
แต่ละส่วนณขณะนี้ไปถึงไหนอย่างไรแล้วนะครับ
วันนี้ สี่ วัน สี่ ชั่วโมง สิบห้า นาทีกับอีก สิบ วินาที
จะได้อธิบายท่านผู้ชมได้ดูอย่างชัดด้วยนะครับ
สำหรับปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยทุกฝ่ายนะครับ
ระดมสรรพกำลังในการติดตามค้นหาสิบสามชีวิต
ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราดูนะครับว่า
ปฏิบัติการต่างที่ถ้ำนี้เราคุยกันมาหลายวันนะครับ
สภาพทางกายภาพเชื่อว่าทุกท่านคงได้เห็นกันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว
ปากทางเข้าถ้ำตรงเข้าไปประมาณสองกิโลเมตรกว่าเกือบสามกิโลเมตร
จะเจอสามแยกนะครับมีการสำรวจแล้ว
เลี้ยวขวาไปหนึ่งกิโลเมตรเลี้ยวซ้ายไปเจ็ดกิโลเมตรนะครับ
พื้นที่ต่างเนี่ยจุดสำคัญก็คือตรงจุดสามแยก
ปากทางเข้าถ้ำเข้าไปแล้วแล้วไปเจอสามแยกตรงนี้
มันเป็นเวิ้งเป็นถ้ำที่มีความลึกน้ำท่วมขัง
เพราะฉะนั้นเด็กกับโค้ชพอไปถึงตรงนี้
แล้วตอนที่ฝนตกลงมาตอนนั้นยังไม่ท่วม
ก็เดินต่อไปทางซ้ายทางซ้ายเนี่ยสำรวจไปเจ็ดกิโลเมตรนะครับ

ปัญหาณขณะนี้ที่เจ้าหน้าที่ทำงานก็คือ
จุดของการลงพื้นที่ลงถ้ำ
ไปดำน้ำไปตามหาก็แล้วแต่เนี่ย
จุดสามเหลี่ยมตรงนี้ท่านผู้ชมครับ
จะเห็นว่าน้ำมันเยอะแล้วฝนตกอยู่ตลอด

ถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำทานลอดน้ำเข้ามาได้
เพราะฉะนั้นเมื่อฝนตกตลอดน้ำก็เข้ามาตลอด
มันก็สูงต้องดำแล้วขุ่นด้วยมืดด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องสูบออก
แต่อุปสรรคในการสูบออกก็คือน้ำที่มาจากทั้งดอยผาหมีที่มาตั้งแต่แรกนะฮะ
วันนี้มีน้ำจากดอยตุงเข้ามาอีกนะครับพอน้ำจากดอยตุงเพิ่มเติมเข้ามาอีกมันก็เป็นอุปสรรคเพิ่มขึ้นณขณะนี้สิ่งที่ทำงานกัน
ก็คือเรื่องของเครื่องสูบน้ำนะครับท่านผู้ชมครับเครื่องสูบน้ำระดมมานะครับจากกรุงเทพก็ส่งมาช่วย
ตอนนี้มีอยู่ยี่สิบเครื่องนะครับ
เครื่องสูบน้ำเราลากสายไฟเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
กิโลเมตรจากปากถ้ำไปถึงตรงสามแยกเนี่ยนะฮะ
เราลากสายไฟไปแล้วนะครับต่อได้เรียบร้อย
ตรงจุดสามแยกนี้เราวางเครื่องสูบน้ำเอาไว้นะครับ
ตัวด้วยกันนี่ฮะตรงนี้นะฮะแปดตัวด้วยกันนะครับ
แถวนี้ เป็นจุดสามแยกที่มีลานกว้างมีโถงเขาเลยเรียกกันว่าโถงหนึ่งนะครับ
โถงหนึ่งก่อนจะไปโถงสองไปโถงสามแล้วไปจุดที่อยู่ปลายถ้ำที่เชื่อว่าเด็กและโค้ชสิบสามคนจะอยู่
แต่ละโถงมีน้ำขวางกั้นต้องดำ
เพราะฉะนั้นทำยังไงดีให้สะดวกแล้วก็รวดเร็วที่สุด
ก็คือเอาแบบไม่ต้องถึงขั้นดำถึงขั้นแบบจากพื้นไปถึงเพดานถ้ำเนี่ย
เอาแค่พอเดินลุยได้สักอกก็ยังดี

ก็ต้องสูบออก
สูบน้ำก็คือสูบจากจุดแรกนะครับ
จุดแรกวางไว้แปดตัวนะ
ตัวถ้าสูบออกได้ไม่มีฝนไม่มีน้ำมาเติม
ก็จะสามารถเอาอีกสิบสองตัวไปวางได้
เพราะการที่จะเอาสิบสองตัวแล้วดำน้ำไปวางตรงโถงสองเนี่ยมันลำบาก
ถ้าสูบน้ำตรงแอ่งที่หนึ่งตรงโถงหนึ่งได้
สามารถฝ่าไปได้เอาอีกสิบสองตัวไปวางนะครับ
ตรงนี้ก็จะช่วยสูบน้ำ
ตรงช่วงระหว่างที่อยู่ตรงโถงสาม
แล้วก็จุดโถงสามไปถึงลานกว้างที่คาดว่าทั้งสิบสามคนจะอยู่ตรงนั้น
นี่นะครับนี่คือเครื่องสูบน้ำนะครับ
ตัวที่มีอยู่ในขณะนี้นะครับ
ขณะเดียวกันครับนี่คือจุดที่หน่วยซิลนะครับ
ซิลตอนนี้ระดมกำลังเข้ามามีอยู่ประมาณสามสิบนายแล้ว

ซิลที่เข้าไปค้นหาทั้งสิบสามคนเนี่ย
จะไม่กลับออกมาที่ปากถ้ำแล้วนะครับ
จะอยู่ตรงนี้แล้วก็มีชุดที่จะส่งเสบียงส่งกำลังส่งอะไรเพิ่มเติมเข้ามา
ซิลที่อยู่ตรงนี้ตอนนี้กำลังรออยู่เหมือนกันนะครับ
คาดว่ามีข่าวดีเรื่องของการสูบน้ำได้ผล
เพราะว่าฝนก็ตกน้อยลงนะครับ
เมื่อน้ำลดลงตีสองคืนนี้

เป้าหมายที่เราเชื่อว่าเขาอยู่ตรงจุด

ทุกคนภาวนาว่าขอให้เจอนะครับ

กับเรื่องของการลงถ้ำไปหา

ปล่องที่เจ้าหน้าที่พยายามหาว่า
ปล่องแล้วแล้วจะลงไปถึงด้านในไหม
ปรากฏว่าเราเจอสามปล่องแรก
สำรวจกันเรียบร้อยแล้วเข้าไปไม่ถึงนะครับ
มันตันครับท่านผู้ชมครับสามปล่องนี้มันตันนะฮะ
มีรายงานข่าวว่าสามปล่องเนี่ยสองปล่องแรกสำรวจแล้วเป็นปล่องตัน
ปล่องที่สามมีลักษณะเป็นวงรีแคบ
คือดูเหมือนจะพอมีความหวังแต่พอส่งเจ้าหน้าที่
โรยตัวลงไปได้ประมาณสิบเมตรพบว่ามันก็ตันเหมือนกันนะฮะ
เจ้าหน้าที่ยังไม่ละความพยายามนะครับตอนนี้มีรายงานว่า
พบอีกสองปล่องนะฮะแต่ว่าอีกสองปล่องนี้ต้องรอการสำรวจว่า
มันลงไปลึกได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ
คือถ้าลงไปแล้วมันปิดทางแล้วมันลงไปต่อไม่ได้เนี่ย
ความหวังที่จะทะลุปล่องแล้วลงไปที่ถ้ำ
แล้วไปเจอกับทั้งสิบสามคนเนี่ย
มันก็จะยากลำบากหน่อยนะครับ
แต่มันก็มีอีกวิธีการหนึ่งนะครับ

ในเมื่อดำน้ำไม่ได้ลุยฝ่าไปแล้วไม่เจอ

เพราะว่าถ้ำมันสลับซับซ้อนนะฮะ

เพื่อจะไปโผล่ตรงที่คิดว่าเขาจะอยู่เนี่ย

เพราะว่าเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้อง

เนื่องจากการเจาะผนังถ้ำนะครับคุณอรัชพร

เพราะว่านี่เป็นถ้ำที่มีลักษณะหินแบบไหน

แล้วไปกระทบโครงสร้างของถ้ำตรงไหนไหม

และเป็นถ้ำหินปูนค่อนข้างที่จะไม่แข็งแรงเท่าไหร่